มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่เขาฮือฮากันทั่วประเทศมานานแล้ว
เรื่องของพี่ตูนบอดี้สลาม
พี่ตูนบอดี้แลม
ดีนะที่หันไปด้านนู้นอย่าหันมาด้านนี้

หลายคนนะครับแล้วก็ผ่านไปจังหวัดไหนเนี่ย
แจกคงแจกของมากมาย

ถูกต้องนะครับและที่สำคัญที่จังหวัดราชบุรี
จังหวัดนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องของโอ่งใช่ไหม
เขาก็ตั้งใจแล้วครับว่าเขาจะเอาโอ่งเนี่ยให้กับพี่ตูนไปเลย
พอมาถึงราชบุรีเดี๋ยวจะมอบโอ่งให้
โอ่งมังกรรูปพี่ตูนครับ
งั้นแสดงว่าไม่ใช่โอ่งมังกรแล้วเป็นโอ่งพี่ตูน
เป็นโอ่งพี่ตูนกับมังกร จัดเต็มไปเลย
เป็นยังไงล่ะไปถามคนคนนี้ครับ
นายสุขชาติโคสมณีเจ้าของโรงโอ่งรัตนโกศิลป์เซรามิก
ในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ก็ชี้ให้เห็นถึงโอ่งสีขาวที่เห็นเมื่อสักครู่นี่แหละครับ
ที่จะเดินทางวิ่งเก้าคนละเก้ามาถึงที่จังหวัดราชบุรี
ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วก็เตรียมที่จะมอบให้ครับ
แล้วก็บอกว่าพี่ตูนเป็นแรงบันดาลใจนะครับในการปั้นโอ่งนี้ขึ้นมา
และจุดเริ่มต้นจากลูกค้ารุ่นน้องท่านหนึ่ง
ติดตามผลงานการปั้นโอ่งของทางร้านมาตลอดแล้วก็ชักช
แล้วก็มังกรที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองโอ่งราชบุรีเอามารวมกัน
เพื่อเป็นการสื่อถึงการร่วมแรงร่วมใจของชาวราชบุรีที่มีต่อการวิ่ง
เพื่อการกุศลของคุณตูนบอดี้แลมครับ
เราทำจุดเด่นเลยของโอ่งเนี่ยเราทำด้วยกันสี่สัญลักษณ์นะ
สัญลักษณ์แรกก็คือคุณตูนกำลังวิ่งท่าวิ่งเนี่ย
นะครับ แล้วสัญลักษณ์ที่สองก็คือเก้าคนละเก้านะฮะอยู่ในโอ่งใบนี้นะฮะ
และส่วนที่สามก็คือส่วนที่สำคัญเกือบที่สุดนะครับก็
คือมีมังกร โอ่งคู่กับมังกรโอ่งคู่
สัญลักษณ์จังหวัดราชบุรีนะครับจุดเด่นของเราก็คือมังกรห้าเล็บลิ้นยาวนะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับที่เห็นภาพไปเมื่อสักครู่คุณผู้ชมอาจจะยังนึกไม่ออก
ว่าเจ้ามังกรเนี่ยเวลามันสยายเล็บออกมาแล้วมันทำยังไง
เดี๋ยวผมทำให้ดูนี่มันจะเป็นห้านิ้วอย่างนี้แล้วมันก็จะแลบลิ้นออกมาด้วย
พอแล้ว ไม่ดูดูมีสง่าไงเหมือนมังกร
เพราะว่าเป็นการแสดงถึงมังกรที่มีอำนาจวาสนาและมารมี
มังกรที่มันลิ้นยาวออกมาเนี่ยเพื่อทำมาหากินเก่งแล้วก็รับทรัพย์ลักษณะแบบนั้นนะครับ
ที่สำคัญเขาทำสองโอ่งนะทำเอาไว้สองโอ่ง
ใบหนึ่งเดี๋ยวจะมอบให้กับพี่ตูนโดยจะมอบให้กับทางจังหวัดก่อน
ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดไปมอบส่งต่อให้กับพี่ตูนเมื่อวิ่งมาถึงที่จังหวัดราชบุรี
ส่วนอีกใบหนึ่งเดี๋ยวเขาจะนำไปออกประมูล
ประมูลเพื่อที่จะนำเงินเนี่ยมาร่วมสมทบทุนกับพี่ตูนบอดี้แลมนี่แหละ
พี่ตูนก็จะได้โอ่งด้วยแล้วก็จะได้เงินจากโอ่งด้วย

เงินบริจาคเอาวันนี้พี่ตูนนะคะจะวิ่งจะวิ่งวิ่งจาก
วันนี้นะคะจะวิ่งจากเพชรบุรีเข้าสู่ราชบุรีวันนี้แหละ
เพราะฉะนั้นชาวราชบุรีรอบริจาครอต้อนรับพี่ตูน
ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่เลยอยู่ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดเพชรชบุรีแล้ว
คาดว่าเดี๋ยวอีกสักพักแหละเดี๋ยวต้องติดตามกัน
จุดสิ้นสุดวันนี้อยู่ที่ราชบุรีนะคะ